มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ

เขาบอกว่าเป็นกรรมของผู้หญิงนะคุณนะ
กินไปนิดหน่อยก็อ้วนแล้ว
บางคนบอกว่าแค่เดินผ่านซุ้มบูธอาหารเนี่ย

สำหรับนางเอกขาวสาวตัวเล็กอย่างมุกดาค่ะ

พอไปถามเรื่องหัวใจนะคงคอนเซ็ปต์บอกเลยค่ะคุณพี่ค่ะ

แม้แต่แบงค์อาทิตย์คู่จิ้นก็ตอนนี้ยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะ
แล้วก็น้องบอกมีเรื่องที่จะต้องเครียดอยู่เรื่องเดียวตอนนี้เนี่ย

เห็นตัวเล็กแบบนี้ไม่รู้ขึ้นมาได้ยังไงตั้งสามกิโล
น้องบอกว่าออกกำลังกายเกือบทุกวัน
นี่มันกรรมของผู้หญิงชัดเลยค่ะ
แต่มุกดาผอมลงไหมคะนิดนึง
ไม่ผอมลงค่ะ

เมื่อก่อนสี่สองตอนนี้สี่ห้าหนูก็งงเหมือนกัน

พออายุมันเยอะขึ้นเหมือนน้ำหนักมันก็แบบอยู่ประมาณนี้

พี่แบงค์ที่เคยมีข่าวเหรอคู่จิ้นเหรอไม่ใช่
พี่แบงค์ใช่ใช่ใช่ ต้องใช่แล้วเนี่ยหน้าอื่น

ก็โสดมาตั้งแต่วันแรกที่พี่ถามเนาะ ใช่จนวันนี้ล่ะ
น่ารักขนาดนี้ยังโสดเลยนะคะแล้วนับภาษาอะไรกับเราสองคน
อืมก็โสดอยู่ไหมล่ะตอนนี้เออค่ะ